ถามถึงผีผีมาแล้วค่ะ
คือเอาจริงบางทีก็เอาใจคุณผู้ชมไม่ถูกเหมือนกันนะ
วันไหนไม่เล่าเรื่องผีก็ส่งมาถามกันรัว
วันนี้ไม่มีผีเหรอไม่มีผีเหรออยากฟังเรื่องผีก่อนนอน
วันไหนเล่าเรื่องผีไร้สาระงมงายอีกแล้ว

คือเป็นความเชื่อแหละค่ะต้องบอกว่ามีบ้านหลังนึงนะคะ
เป็นผู้พิการทางสมองมาตั้งแต่เด็กเลย
เธอก็นอนติดเตียงมาถึงแม้ว่าจะเป็นผู้พิการทางสมองเนี่ย
แต่ก็ไม่เคยป่วยหนัก
แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ค่ะอยู่ไข้ขึ้นสูงแล้วก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บออกมาเอาอาการสุดหนักเขาบอกว่าเหมือนร่างกายไม่ตอบสนองแล้วอะ
แต่ยังหายใจได้อยู่ครอบครัวก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะ
หรือจะมีสิ่งลี้ลับมีปอบมีอะไรมาสิงร่างมีสิ่งชั่วร้ายหรือเปล่า
เลยต้องนิมนต์พระมาปัดเป่าค่ะ
พระรูปนี้คือพระครูสังวรธรรมโสพลหรือว่าหลวงพ่อวินัยนะคะ
เป็นเจ้าคณะตำบลสะดาว
ก็ถูกครอบครัวของผู้หญิงวัย สี่สิบห้า ปีคนนี้ที่เป็นผู้ป่วยเนี่ย
มนต์มาที่บ้านเพื่อทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย
อย่างที่ครอบครัวบอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอเป็นผู้พิการทางสมองมาตั้งแต่เด็ก
สภาพตอนที่ไปเจอเนี่ยก็คือเธอนอนหายใจอย่างเดียวค่ะ
สิ่งที่เธอทำคือหายใจ อยู่บนแคร่หน้าบ้าน ครับ
ถามว่าเอ๊ะเป็นผู้ป่วยแล้วต้องนิมนต์พระมาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายมันคือยังไง
พ่อและแม่นะคะเล่าบอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นผู้พิการทางสมองแต่เด็ก
แต่เมื่อ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาอยู่ลูกป่วยไข้ขึ้นสูง
พาไปหาหมอก็นอนโรงพยาบาลอยู่หลายวัน
อาการก็ซุดลงซุดลงเรื่อย
คุณหมอบอกว่าร่างกายของลูกไม่ตอบสนองแล้ว
ที่อยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ยคืออยู่ได้เพราะเครื่องช่วยหายใจ
ก็ให้ญาติตัดสินใจว่าจะทำยังไง
ญาติก็ตัดสินใจงั้นขอพาลูกกลับมาที่บ้าน
พฤษภาคมมาถึงบ้านร่างกายลูกไม่ตอบสนองแล้ว
เลยตัดสินใจถอดสายออกซิเจนออก
อยากให้ลูกจากไปตามธรรมชาติจากไปอย่างสงบ
ปรากฏว่าพอถอดสายออกซิเจนออกแล้ว
ลูกสาวก็ยังหายใจอยู่
แต่จับชีพจรดูมันไม่มีชีพจรแล้วอะค่ะ
ญาติกับชาวบ้านบอกว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่แล้วล่ะ
หายใจแต่ไม่มีชีพจรมันหมายความว่ายังไงอะ
คนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านเขาเลยบอกว่า

ผีชะมกเนี่ยคือผีผู้หญิง
แต่ว่าเป็นผีเดียวกัน

ลูกก็ยังนอนแน่นิ่งไม่ตอบสนอง
ไม่กินข้าวแต่หายใจ

กะว่าถ้านำอันนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีแล้วไม่ได้ผล
ต่อไปก็จะเชิญหมอปลาแล้วค่ะ
แล้วเรื่องผีปอบที่ยังอยู่ในร่างของลูกสาวล่ะ

ฉันก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง
ก็มันไม่เห็นตัวก็พูดไม่ได้เนอะ มัน ครับ แต่คือ
แต่คือก็ยังเชื่ออยู่ตามที่ผีเข้าอะเนาะ จ้ะจ้ะ

ก็ยังแบบไม่เห็นตัวตนก็ยังไม่รู้ว่ามันใช่ไหมไม่ใช่

ให้หมอปลามาช่วยลูกสาวหน่อยจะให้พ้นทุกข์

จ้ะ หมอไหนก็มาดูก็ไม่ดีขึ้น ครับ

หลวงพ่อวินัยเจ้าคณะตำบลสะดาวก็บอกนะคะ
ตั้งแต่บวชเป็นพระมาก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน
มีกรณีที่คนเสียชีวิตไปแล้วแต่ยังมีลมหายใจอยู่
เพราะมีสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นมาสิงร่าง
แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ก่อนนะที่หลวงพ่อมาทำพิธีให้วันนี้เนี่ย
ไม่ได้มาทำเพื่อขับไล่ผีขับไล่อะไรแบบนั้นไม่ใช่นะ
หลวงพ่อมาทำตามหลักเมตตาธรรมคือองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ปัดเป่าบอกกล่าวให้สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นออกไปปะพรมน้ำมนต์ให้เป็นความสิริมงคล
ไม่ใช่เรื่องของศัยยศาสตร์เพราะหลวงพ่อเองเป็นพระสงฆ์ธรรมดา
ไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรส่วนจะได้ผลไม่ได้ผลเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอดู
ส่วนที่ชาวบ้านบอกว่าต้องเป็นผีปอบเป็นผีชะมกอะอันนี้ก็เป็นความเชื่อ
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงนี่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีแฟนข่าวเราดูอยู่แล้วเป็นคุณหมออะไรอย่างนี้
เคยเจอเคสแบบนี้ก็ส่งมาบอกเล่าให้เราฟังได้นะ อืม ครับ